แต่ว่าเหตุการณ์นี้ที่จะเล่าให้ฟังเนี่ย คุณผู้ชมก็เกี่ยวข้องกับเรือเหมือนกันครับ
เป็นเรือสำรานค่ะคือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันอายุเยอะแล้ว
แล้วก็แถมว่ามีภาวะปอดอักเสบนะคุณรวมถึงภาวะหัวใจล้มเหลวอยู่บนเรือค่ะ
แล้วเรือสำราญนี้ก็ลอยลำอยู่กลางทะเลอะพอได้รับแจ้งปั๊บก็ต้องรีบไปไปเร่งช่วยเหลือเลยนะคะ
โดยทางด้านผู้การเรือต่อสองสามศูนย์ที่อยู่ที่ท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่
สอนชนเนี่ยได้รับแจ้งจากกัปตันเรือโดยสารค่ะบอกว่าเรือสำราญลำนี้เนี่ยนะ
กำลังเดินทางจากชลบุรีเนี่ยจะไปสิงคโปร์ตอนนั้นเนี่ยอยู่ห่างจากเกาะกูดสักประมาณหกสิบเก้าไมล์ทะเล
มีผู้โดยสารคนหนึ่งเป็นผู้โดยสารชาวเยอรมนีค่ะอายุเจ็ดสิบสามปีอายุเยอะแล้ว
มีภาวะคือปอดอักเสบหัวใจล้มเหลวแล้วก็ขอความช่วยเหลือเลยจะนำ
ผู้โดยสารชาวเยอรมนีคนนี้ขึ้นฝั่งเพื่อรีบรับการรักษาฉุกเฉินค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำเรือต่อสองสามศูนย์เนี่ยนะคะ
พร้อมด้วยทีมแพทย์ฉุกเฉินจากโรงพยาบาลตราดโรงพยาบาลคลองใหญ่
ไปรับตัวผู้ป่วยเพราะว่าพิกัดอยู่บริเวณทิศใต้ของเกาะกูด
หลังจากนั้นต้องเร่งช่วยเหลือชีวิตก่อนนะคะจนตอนนี้ถามว่าผู้ป่วยชาวเยอรมนีคนนั้นเป็นยังไงบ้าง
อาการตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะแล้วก็รีบนำเรือเนี่ยเทียบท่าที่สะพานอำเภอคลองใหญ่
ต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลคลองใหญ่นะคะ ทีนี้ทางด้านเรือโทจรินกลั่นมาก
เจ้าหน้าที่สอนชนพักหนึ่งเนี่ยบอกว่าพอได้รับแจ้งปั๊บว่ามีผู้ป่วยฉุกเฉิน
อยู่ในเรือสำรานแล้วเรือสำรานนี้ก็กำลังลอยลำอยู่กลางทะเล
ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งการเลยนะคะให้สอนชนภาคหนึ่งประสานไปที่เรือต่อสองสามศูนย์ของกองทัพเรือ
แล้วก็รีบไปให้ความช่วยเหลือโดยมีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลเนี่ย
สามารถนำตัวผู้ป่วยชาวเยอรมันกลับมายังฝั่ง แล้วก็ส่งโรงพยาบาลช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยนะคะ